ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบให้นะครับคลิปที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่เพชรบุรี คุณครูสองคนนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่ะ
เลยนะครับ ในเสียงเนี่ยคือครูอ้อยที่เขาเรียก อีกคนชื่อครูแพงนะครับ มีนักเรียนอยู่ด้วยนะครับ
เขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีนะครับโรงเรียนแห่งนี้นะครับ

ท่านผอโรงเรียนอรุณประดิษฐ์นายวิทยาพัฒนาวงศ์
บอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นสิบแปดมีนาคมในห้องพักครู
แพงกับครูอ้อยนะ ทางโรงเรียนเนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับ
วันที่เกิดเหตุครูแพงให้นักเรียนเอางานมาส่งที่ห้องพักครู
โรงเรียนมีกฎว่าเด็กและครูทุกคนต้องใส่แมส

แต่ครูอ้อยเนี่ยเขาเป็นครูอาวุโสเห็นว่าเด็กไม่ใส่แมส
ก็เลยไปว่าครูแพงแล้วมีปากเสียงแล้วลุกลามกัน
แบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะฮะ
ก็ลักษณะเข้าไปเหมือนจะทำร้ายร่างกายกันแบบนั้นนะครับ
มีการข่มขู่กันทางโรงเรียนเนี่ยตอนนี้นะครับ
ก็ได้ดำเนินการในการที่จะลงโทษต่างแล้วนะครับ
เพราะว่าอย่างครูอ้อยเนี่ยที่ไปทำร้ายเขาเข้าไปจะทำร้ายเขาเนี่ย
เป็นครูสอนคณิตอยู่ที่โรงเรียนมายี่สิบกว่าปี
แต่ตอนหลังเนี่ยป่วยหนักค่ะนะ
ก็ลาออกไปแต่ยังให้มาสอนเป็นรายคาบ
เพราะฉะนั้นก็ให้หยุดการสอนไปโดยปริยายท่านผอบอกนะครับ
มีการประชุมกันในเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วเราก็ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องนี้เลยนะครับเป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้ในการไม่ควบคุมอารมณ์ของคุณครูโดยเฉพาะยิ่งเป็นคุณครูที่ต้องดูแลนักเรียนประถมนะครับเราก็เลย ให้ครูอ้อยเนี่ย อาจารย์บุญญพรเนี่ยให้ยุติการทำงานนะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับคือวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปเนี่ยอาจารย์บุญญพรก็ไม่ได้มาโรงเรียนอีกเลย

ครูแพงไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูอ้อยแล้วค่ะ
ทางโรงเรียนบอกว่าก็ไม่รู้ความคืบหน้าของคดีนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งเฉย
แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้แบบโอ้โหมันบานปลายอะไรมากไปกว่านี้
เพราะว่าก็เป็นโรงเรียนเก่าแก่มีชื่อเสียงด้วย
มีผู้ปกครองพาบุตรหลานมาเรียนเยอะ
โรงเรียนก็ต้องขอโทษนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน
แล้วก็ให้ครูไปคุยไปปลอบใจนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์

จนตอนนี้สภาพจิตใจของน้องนักเรียนก็อยู่ในสภาวะปกติแล้วค่ะ
ได้มีการกำชับบุคลากรของทางโรงเรียน
เรื่องของวุฒิภาวะเรื่องของการควบคุมอารมณ์
ไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนะคะ

ไม่รู้ว่าทำไมถึงเอามาเผยแพร่กันอีกรอบนึง

เดี๋ยวจะมีการสอบสวนเรื่องของวินัยด้วยนะคะ